คุณผู้ชมจำเรื่องนี้ได้ไหมคะที่มีหญิงสาวคนนึงที่นครราชศรีมาบอกว่าคุณแม่ของเธอเนี่ยป่วยด้วยโรคมะเร็ง
แต่มีอาการแปลกคล้ายกับถูกมนต์ดำคุณสัย แล้วเธอก็ไปเห็น ยูทูบ ช่องหนึ่ง ครับ
มีคนนึงอ้างตัวว่าเป็นหมอศัยศาสตร์สามารถทำพิธีแก้มนต์ดำคุณสัยได้
ก็ให้เธอส่งชื่อส่งรูปถ่ายไปส่งรายละเอียดอะไรไปแล้วก็โอนเงินไป สามพันห้าร้อย บาท
แล้วหมอคนนี้จะทำพิธีแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ส่งคลิปไปให้เธอว่าเนี่ยทำพิธีให้แล้ว ครับ
สามพันห้าร้อยบาทเดี๋ยวลดให้เหลือสามพันสามร้อยบาทก็แล้วกัน
เธอก็เริ่มเอกใจว่าเอ๊ะแบบนี้มันหลอกกันหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราก็เคยบอกไปแล้วนะคะว่าเอ๊ะถ้าหมอศัยศาสตร์คนนี้อยากจะชี้แจงก็ก็ได้นะ
ชี้แจงกับทีมข่าวของเราก็ได้นะว่าไม่ได้หลอกลวงหรืออะไรยังไง
อยู่ที่พัทธลุงหมอศัยศาสตร์คนนี้
วันนี้เราให้นฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราลองไปดูซะหน่อย
อาจารย์สิทธิชัยโหนบัณฑิต เจ้าของสำนักตาขุนโหนยาโหนแม่จันเทวี
อยู่ในตำบลร่มเมืองอำเภอเมืองพัทธลุงนะคะ
พอไปถึงด้านหน้า ไม่มีใครอยู่คือปิดเงียบเลยอะค่ะ
ก็สังเกตดูที่ด้านหน้าสำนักก็มีเทวรูปมีรูปปั้นองค์เทพต่าง
ตั้งอยู่หน้าบ้านนะคะมีพระพิคเนธมีพญานาคมีท้าเวสสุวรรณ
มีรูปปั้นพระแม่ธรณีบีบมวยผมอยู่นอกสำนัก อันนี้ก็คือปิดเงียบอย่างที่เห็น
ทีมข่าวก็ไปค้นข้อมูลจากแฟนเพจของสำนักนี้นะคะ ก็ได้ข้อมูลมาว่าช่วงที่ยังไม่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า อะค่ะ
ชาวบ้านเดินทางกันมาเยอะเลยนะคะในเพจของสำนักมีการโพสต์รูปภาพว่ามีคนไปกราบไหว้
ไปรักษาที่สำนัก มีข้อความในเพจบอกว่า ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเลยที่จะรักษาความศรัทธาความเชื่อมั่นของผู้คนที่มายังสำนักตลอดเวลา สิบสาม ย่าง สิบสี่ ปี
ซึ่งก็ไม่เคยลดน้อยลงเลยไม่ใช่เรื่องง่ายที่คนเหล่านี้จะเชื่อมั่น
และบอกเล่าบอกต่อแบบปากต่อปากถ้าไม่ดีจริงทำไม่ได้จริง
รักษาไม่หายจริงป่านนี้คงปิดตัวไปแล้ว แล้วก็มีวงเล็บใต้โพสต์ว่า
ที่นี่ไม่มีค่าทำพิธีใดทุกอย่างตามศรัทธา
พอได้ข้อมูลแบบนี้ทีมข่าวก็ตามไปถึงสำนัก
ไม่เจออาจารย์สิทธิชัยนะคะ ก็ลองโทรศัพท์ไปสอบถามดู
นี่ตอนที่เขาทำพิธีตอนนั้นนะฮะ ใช่ค่ะที่มีการส่งคลิปไปให้อะค่ะ
ให้กับผู้หญิงคนนี้ที่บอกว่าอยากให้ทำพิธีช่วยแม่เธอหน่อย
เขาก็ทำพิธีแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็ส่งคลิปไปให้ว่านี่ไง
ทำพิธีให้แล้วครับนี่นะคะ ทีมข่าวโทรศัพท์ไปถามนะคะ
ทางสำนักเนี่ยค่ะว่ารักษาคนได้จริงไหมนะ ทีมข่าวลองทำที
โทรศัพท์ไปขอคำปรึกษา ทีมข่าวของเราก็บอกว่าเนี่ย
คนในครอบครัวป่วยเป็นโรคมะเร็งก็พยายามจะให้ข้อมูลคล้าย
กับกรณีที่นครราชศรีมาที่เขาถูกหลอกให้โอนเงินไปหลายพันนะคะ
ก็พยายามโทรศัพท์ไปหานะทีมข่าวของเราอะ แล้วก็พยายามจะบอกว่าเออรักษาได้ไหม
คนในครอบครัวเป็นมะเร็งนะ หมอสิทธิชัยบอกว่า
ไม่ใช่หมอรักษาโรคมะเร็ง ไม่ใช่หมอรักษาโรค ก็ไปหาหมอให้รักษาเอาก็แล้วกัน
แต่ว่าหมอสิทธิชัยเนี่ย สามารถรักษาคนที่ถูกทำของใส่
ถูกมนต์ดำคุณสัยอันนี้ทำให้ได้รักษาให้ได้
ฟรีด้วยไม่มีค่าใช้จ่ายสักบาท แต่ตอนนี้ขอปิดสำนักชั่วคราว
เนื่องจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าไม่เปิดรับใครมาทำพิธีที่สำนักค่ะ
ถ้ามีอาการเนี่ยก็พอจะช่วยได้อะไรแบบนี้
เคยบอกว่าเรารักษามะเร็งเรารักษาเนี่ยเป็นเป็นหมอบ้านแล้วก็รักษาการโดนคุณไสยครับถ้าเป็นคุณไสยอะไรเนี้ย
สามารถช่วยได้แต่ถ้ามะเร็งอะ มันไม่มีใครหมอไหนรักษาได้หรอกครับนอกจาก แพทย์ในโรงพยาบาลถ้ามีอาการเนี่ยก็พอจะช่วยได้อะไรอย่างนี้ มาที่สำนักได้เพราะว่าเรารักษาฟรีแต่ว่าช่วงสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย ยังยังมาไม่ได้ ช่วงนี้พัทลุงเนี่ยเขาโหมอ ครับ ควิด
เราได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะฮะคือชาวบ้านเนี่ย
บอกว่าเคยถูกทำของทำคุณสัยใส่ก็ไปรักษากับอาจารย์สิทธิชัยนะฮะ
ตั้งแต่สองปีที่แล้วนะครับเธอบอกเธอก็หายนะ
แล้วก็ไม่ได้เรียกเงินทองอะไรนะครับมีค่าครูแค่ครั้งละสิบสองบาท
ส่วนไอ้ที่เป็นข่าวว่าไปหลอกลวงทำพิธีรักษามะเร็งหรือว่าถอนคุณสัยผ่านออนไลน์
เธอบอกเธอก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าตัวของเธอเนี่ย
เธอรักษาหายจริง อืม
บางทีก็ใจมันน้อยมันเดือนไปถึงอันนี้ก็ ตกน้ำก็ไม่ได้มันเย็นมันได้ปะนั่นเนี่ยถึงอันนี้ก็ ก็ลงไปเรื่อยนะนะว่าเพื่อตกอะไรก็บอกว่า โดนคุณไรได้ปะนั่นเนี่ยตอนนั้นนั้นแฟนเขา
ก็เลยก็เลยมันมีอาการไม่ดีไป
คือลักษณะคือหายหายวันนั้นเลยหรือว่ามันมันมันก่อยก่อยดีขึ้นมันไม่ได้ให้ตีเดียวเลยนะนะ